สมมุติ ถ้า ไม่ให้คุณโหวตเลือกแคนดิเดตนายกของพรรคคุณ
คุณจะโหวตเลือกแคนดิเดตนายกให้พรรคไหน
ถ้าเลือกได้ไม่ต้องอยู่บนนี้ก็ได้เอาเป็นพรรคอื่นก็ได้อืม

เอาแคนดิเดตนายกนะของแต่ละพักเอาก้าวไกลก่อนเลย
แน่นอนครับว่าการเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยนั้นเนี่ย
เสียงสนับสนุนเป็นอันดับหนึ่งพรรคอันดับหนึ่ง จะต้องได้รับเกียรติในการเสนอชื่อครับ
เป็นนายกรัฐมนตรี และพรรคลำดับรองถัดๆลงมา ที่จับมือกันร่วมรัฐบาล ครับ
ก็ต้องสนับสนุนแคนดิเดตจากพรรคการเมืองอันดับหนึ่ง
ที่ได้รับเสียงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชน ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นพรรคเพื่อไทยได้รับเสียงสนับสนุนมาเป็นอันดับหนึ่ง
สมมุติแล้วจับมือร่วมกับพรรคก้าวไกลสองพรรคในการจัดตั้งรัฐบาล
แน่นอนว่าพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอันดับหนึ่งก็คือพรรคเพื่อไทยก็
ต้องโหวตเลือก ส่วนจะเป็นใครหนึ่งในสามนั้นก็ต้องให้พี่จรายุบอกอีกทีหนึ่ง
เอาแต่ถ้าสมการนี้ถ้าไม่ใช่เพื่อไทยแล้วเป็นพรรคอื่นนะคะ
ถ้าพรรคอื่นได้เป็นคะแนนอันดับหนึ่งก็จะโหวตเลือกแคนดิเดตของพรรคนั้นไหมคะ
แน่นอนครับต้องโหวตเลือกพรรคที่ได้รับคะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่ง
แต่แน่นอนว่าพรรคก้าวไกลเรา ชี้แจงกับพี่น้องประชาชนแล้วว่าเราไม่เลือกใคร
มีแค่สองคนเท่านั้นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
เนื่องจากเป็นเสียงเรียกร้องของพี่น้องประชาชนคนทั้งชาติที่ส่งมายังพรรคก้าวไกล ครับ
แปลว่านอกจากสองคนนี้ถ้าพรรคไหนได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่งโหวตแคนดิเดตพรรคนั้น ครับ
ถ้าเป็นความความอยากส่วนตัว ถ้าถ้าไม่ให้เลือกคุณพิธาเลือกใครเป็นนายก
ความอยากส่วนตัวก็ต้องเลือกคุณพิธาอยู่แล้วถึงจะห้ามกันยังไงก็ต้องเลือกให้ได้

อันดับสองนะตอนนี้เนี่ยก็ยังตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่าหาเสียง หกสิบ วันเนี่ยเจอแต่คุณพิธาอย่างเดียว
ไปที่ไหนก็มีแต่คนเรียกร้องคุณพิธาใช่ ไหมครับ ครับอ่าอ่าอ่า บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทย ปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ชมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศ
ตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกัน กับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ